ต่อที่เรื่องของการจ่ายเงินแป๊เจี๊ยกันหน่อยนะครับ
อดีตอุปนายกทางด้านของสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสามเศษ
วิทยาลัยบอกว่าเรื่องของการรับเด็กหลักเกณฑ์พิเศษมีมานานแล้ว
แต่ว่าอยู่ในหลักเกณฑ์ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
เงินที่ได้เนี่ยก็เอาไปพัฒนาโรงเรียนนะครับ
เพราะว่างบประมาณจากกระทรวงนั้นมีมาให้อย่างไม่เพียงพอครับ
ทางด้านของนายอัธยุทธ์ลียะวันนิษฐ์นะครับ
เป็นอดีตอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสามเศษ
วิทยาลัยก็ออกมาเปิดเผยภายหลังจากที่เข้ามอบดอกไม้
ให้กำลังใจภูมิในการโรงเรียนสามเศษวิทยาลัย
โดยยืนยันว่าที่ผ่านมาทางโรงเรียนมีการรับเด็กนักเรียนเข้าเรียน
หลักเกณฑ์พิเศษเจ็ดข้อมีมานานแล้ว
และอยู่ภายใต้ระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ

โดยเด็กที่จะผ่านหลักเกณฑ์ดังกล่าวนั้น
จะต้องเป็นลูกหรือหลานสิทธิ์เก่าของคนที่เคยเรียน

ขณะที่นายอัธยุทธ์ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลงานเอกสารมาก่อน
ซึ่งก็ทราบว่าเงินที่ได้รับจากการรับเด็กด้วยเงื่อนไขพิเศษแบบนี้
ได้ถูกนำไปพัฒนาโรงเรียน
เนื่องจากงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีไม่เพียงพอ
เพราะว่าต้องนำเงินนั้นไปสร้างอาคารเรียนใหม่
ปรับปรุงทัศนียภาพแล้วก็การสนับสนุนการศึกษา
ขณะที่ส่วนตัวไม่ทราบว่าสิทธิ์เก่าที่เปิดเผยคลิปนั้น
มีการจ่ายเงินแป๊เจี๊ยมีเจตนาอย่างไร
ข้อที่จริงที่เกิดขึ้นต้องรอผลการสอบสวนเช่นกัน
ส่วนการปรับลดรับเด็กในเงื่อนไขพิเศษเห็นว่าอาจจะลดลงมา

นะครับ ทางด้านของนายวิโรธสำรวจนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสน
วิทยาลัยก็เปิดเผยหลังจากที่คณะอาจารย์และก็สิทธิ์เก่า
รวมไปถึงสิบปัจจุบันเข้าไปให้กำลังใจ
อย่างที่เห็นในภาพก็มีการมอบดอกบงดอกไม้
บอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
บรรยากาศการมอบดอกไม้วันนี้ก็มีบรรดานักเรียนเดินทางไปมอบดอกไม้ให้
ทีละคนพร้อมกับบางคนสวมกอดกันด้วย
ส่วนศิษย์เก่าบางคนที่ไปให้กำลังใจบางคนถึงกับต้องหลั่งน้ำตา เพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยทำให้โรงเรียนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากทีเดียว ขณะเดียวกันนายคมเทพประภายนนะครับอดีตนายกสมาคมเครือข่ายผู้ปกครองแห่งชาติ
ภาคีเครือข่ายเพื่อความเป็นธรรมทางการศึกษา
หนึ่งในคณะกรรมการ สิบเจ็ด คนที่ร่วมออกนโยบาย

ควรจะยกเลิกแนวทางนี้ให้เหลือเพียงเงื่อนไขเดียวคือ
รับเด็กเข้ามาเรียนในกรณีเด็กนักเรียนสอบได้ผล
คะแนนเท่ากันในลำดับสุดท้ายเท่านั้นเพราะว่าตรวจสอบได้แล้วก็
ชัดเจนมากที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นธรรมที่สุดนั่นเองนะครับ